คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
จะเห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสิบสอง สิบสามปีได้

ก็เอาไปยื่นให้แม่ที่นั่งอยู่

อันนี้เป็นที่จอดรถใช่แถวปั๊ม
ก้มเก็บแล้วก็เอาไปยื่นให้กับแม่นะแล้วก็

แม่พ่อแล้วก็ลูก
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มไป
ปรากฏว่าสิ่งของที่เด็กเก็บได้คือทองคำ
น้ำหนักสองบาทห้าสิบสตางค์ครับ
เจ้าของคือนางสาวปูชิดาหยาดไทยสงฆ์อายุยี่สิบเจ็ดนะคะ

เขาเป็นคนเอาภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้มาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าตามหาสามคนนี้ให้หน่อย
พ่อแม่ลูกอยากจะได้ทองคำคืน
ยืนยันว่าถ้าคืนทองคำให้เธอจะไม่แจ้งความไม่เอาผิดไม่อะไรเลยนะ
เธอเพิ่งคลอดลูกไงไม่อยากจะทำบาปเธอบอกแบบนี้นะคะ

สามีของเธอชื่อว่านายธนวัฒน์หยาดไทยสงฆ์อายุสามสิบ
บอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นภรรยาท้องแก่ใกล้คลอดค่ะ
ซื้อของในปั๊มภรรยาลงไปคนเดียวสามีอยู่ในรถ
ตอนกำลังจะกลับภรรยาบอกว่าถอดสร้อยทองน้ำหนักสองบาทกับสร้อยข้อมือห้าสิบสตางค์ใส่ถุงผ้า
แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้พอไปดูกล้องวงจรปิดในปั๊มก็เห็นภาพเนี่ยค่ะที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เดี๋ยวผมก็นั่งอยู่ในรถเลยครับ ทีนี้นั่งได้ประมาณนาทีกว่าๆนี่แหละ เด็กน้อยเดินมาครับ ผมก็เห็นเดินมาเก็บนะ ก็เห็นมาเก็บแต่ผมไม่รู้ว่าทองหล่นไงครับ ก็เห็นเดินมาก้มเก็บ ก้มเก็บเสร็จก็เดินไปหาแม่เขาเขายืนแล้วก็ให้แม่เขา นั่นแหละ พอไปดูวงจรปิด เด็กแอ๋อเห็นเห็นอยู่มาเก็บอยู่ อ่า อ่า ม่เป็นคนชี้บอก บอกให้เด็กมาเก็บเด็กมันเดินมาเก็บแล้วมันใส่เสื้อคลุมนะครับ เด็กอะ อ่า
ใส่เสื้อคลุมเสร็จก้มเก็บปุ๊บลุกขึ้นยัดใส่เสื้อคลุม เดินไปหาแม่หน้าเซเว่น เก็บไว้ให้ลูกค่ะเก็บไว้ให้ลูก ทองทองที่หายไปกักเก็บไว้ให้ลูก เสียดายไหมพี่ ค่ะ เสียดายค่ะ ไม่เคยถอดสักทีสองบาทห้าสิบค่ะ ทองหนักอะไรนะ อืมเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะอ่าลงบันทึกแจ้ง
ไหนยังไงก็ไปบอกตำรวจเขาแล้วกันใช่ยังไง